ครู่นี้ไปดูเรื่องการทำงานของเจ้าหน้าที่กู้ภัย

ดารากู้ภัยใจพระคุณบินบรรลือฤทธิ์นะคะ
ตอนนี้ก็ยังคงลงพื้นที่ในการแจกจ่ายเงิน
เพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวอุบลที่เดือดร้อนจากน้ำท่วมกันอยู่
ส่วนยอดบริจาคช่วยเหลือเนี่ยตอนนี้ทะลุ สี่ร้อย ล้านบาทเข้าไปแล้วนะคะ
บินบรรลือฤทธิ์พร้อมทีมมูลนิธิ ร่วมกระตันอยู่
เมื่อวานนี้ลงพื้นที่ไปแจกเงินสองจุดค่ะ
จุดแรกก็คือที่ศูนย์อบพยพบ้านคูเดือตำบลแจระแม
อำเภอเมืองอุบลราชธานีเพื่อนำเงินไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านครัวเรือนละ ห้าพัน บาท
รวม สามร้อยสิบเจ็ด ครัวเรือน โดยผู้นำชุมชนก็ได้มอบพระเครื่องพระศรีอริยเมตไตรให้เป็นที่ระลึกเพื่อตอบแทนน้ำใจค่ะ
แจกเงินก็มีคุณยายชื่อว่านางนารีลีลาสง่างามอายุเจ็ดสิบแปดปี
ยื่นเหรียญเงินสิบบาททอนคืนให้กับนายบินอีกด้วยนะคะเนี่ยภาพนี้ประทับใจมากๆค่ะ
จุดนี้ค่ะคุณบินได้พบกับนางคูณพรงามอายุห้าสิบแปดปี
เป็นผู้พิการขาขวาจากโรคเบาหวาน
โดยคุณบินก็มอบเงินส่วนตัวให้นางคูณ

แจกเงินก็ให้สัมภาษณ์ว่ายอดเงินบริจาคตอนนี้

เบิกมาจ่ายแล้ว สามสิบสอง ล้านบาทค่ะ
ส่วนที่มีคนร้องเรียนมาว่ามีการหักหัวคิวจากผู้นำชุมชน
เรื่องนี้คุณบินบอกว่ายังไม่ทราบข้อเท็จจริง
หากมีจริงขอประนามว่าเลวมาก
ขอให้ชาวบ้านมาแจ้งโดยตรงจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
นอกจากนี้นะคะคุณบินก็ยังกล่าวเชิญชวนเพื่อนศิลปินดารา

บอกว่าไม่ต้องแบ่งค่ายแบ่งสังกัด

คาดว่าประมาณสิบวันน่าจะได้ครบทุกพื้นที่
คาดว่าภายในปีนี้จะแจกหมดทุกจังหวัดที่ประสบอุทกภัยค่ะ
ส่วนอีกคนที่เตรียมนำเงินก้อนใหญ่ไปบริจาคช่วยน้ำท่วม
ก็คือนี่แหละเสียโป้อานนท์คนดังในโลกโซเชียล
เขาเคยแจ้งความจำนงมาบอกว่าจะขอร่วมอุดมการ
กดเงินเอาเงินมาร่วมกันสดเลย

ไปช่วยไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม ใส่กระเป๋ามาเนี่ยปึกใหญ่ขนาดนี้เลย
จะนำเงินที่ได้มาจากบริษัทคาสิโนในต่างประเทศเนี่ยจำนวน หนึ่งร้อย ล้านบาท
โอ้โห เยอะมากค่ะ
มาช่วยผู้ประสบภัยในภาคอีสาน สิบ จังหวัด จังหวัดละ สิบ ล้านบาทค่ะ

เสียโป้เนี่ยโพสต์ภาพมือนะคะมือเนี่ยถือเงินเป็นปึกปึกปึกแบบเมื่อกี้
แล้วก็ระบุข้อความว่าผมได้ไปกราบหลายที่
เขาจึงช่วยกันมาจังหวัดไหนก่อนดีท่านเลือกเลยแล้วกัน
ล้านแรกมาถึงมือแล้ววันพุธพฤหัสเจอกัน
และก่อนหน้านี้เสียโป้ก็ได้ร่วมบริจาคเงินจำนวนหนึ่งล้านบาท
เข้าบัญชีของนายบินบรรลือฤทธิ์อีกด้วยนะคะ
ก็เป็นอีกคนนึงที่เคยเป็นข่าวเป็นคราวในอีกแง่หนึ่ง
วันนี้เขากลับมาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นมุมที่ดีที่น่าชื่นชม